พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่อยู่ใกล้กันไม่ได้เลย

เด็กวัยรุ่นนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย

บอกว่าจะออกไปฉลองปิดเทอม
คือแอบคุณแม่ไปนะคะแล้วไปแอบเล่นน้ำ
หลังจากนั้นไปจมน้ำเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่พยายามหาแต่หาไม่พบนะคะ
ทำให้ญาติพอมาถึงพื้นที่ต้องจุดทูบ
ให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้พบศพเลยค่ะ
ลงเขาคำแล้วก็ให้เขาเจอเขา วันอย่าให้ไปปิดบังเขาเด้อ ไม่ต้องให้คำวินคำวันดอกให้เห็นเดี๋ยวนี้แหละ เออให้เขาเห็น อย่าให้ขาม คืนขามวัน เลย เนี่ยค่ะบอกว่าอย่าให้บังตานะ

เพราะว่ากู้ภัยใช้เวลาสองชั่วโมงแล้วยังหาร่าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้วยละมาด
อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำค่ะ

อายุสิบสองปีเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่ง
จมหายไปในลำน้ำนี้ช่วงบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้

สุดท้ายแล้วหลังจากที่จุดทูบ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางไปพบศพ

กฎชมนยงอาหารเป็นแม่ของน้องกายค่ะ

ปกติไปกลับบ้านพร้อมกันตลอด
แต่วันเกิดเหตุเป็นวันสุดท้ายก่อนปิดเทอม
ลูกชายบอกขอแม่ขอนะ

เธอก็เลยกำชับว่าได้แต่อย่าทะเลถลายนะ

แต่ไม่คิดว่าลูกจะแอบไปเล่นน้ำกับเพื่อนค่ะ
จนกระทั่งมีคนขี่รถจักรยานยนต์มาบอกว่า
จมน้ำเขาแทบสุดเลยนะคะ

พอไปถึงเห็นเพื่อนแล้วก็น้องสี่ห้าคนนี่แหละค่ะ
สอบถามเพื่อนบอกว่าช่วงเกิดเหตุพยายามช่วยน้องกายแล้ว
พยายามดึงแขนแต่น้ำมันแรงมากสู้ไม่ไหว

ก่อนหน้านี้ลูกชายคนโตเคยเสียชีวิตตอนอายุสิบสองปี
ตอนนี้น้องกายก็มาเสียชีวิตในช่วงอายุใกล้กัน
ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วแบบนี้นะคะ
ขณะที่นายสุรเชษซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเด็กกลุ่มนี้
เขาได้ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูว่ามีเด็กจมน้ำค่ะ
ภาพนี้นะคะเป็นช่วงของการเกิดเหตุเลย
จากนั้นค่ะเข้าไปหาเพื่อน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงห้านาที
มีคนบอกว่าเด็กจมน้ำไปแล้ว
ไม่คิดนะคะว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่ตัวเองเพิ่งเจอเหมือนกัน
คือน้องแค่มหนึ่งถ้าเกิดไปเจอกระแสน้ำแรง
ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หรอก
และจะเห็นว่าจุดที่เป็นภาพถ่ายน้องไปเล่นกลางน้ำเลยนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องกายค่ะ
ใครจะไปคิดนะคะว่าภาพที่ตัวเองถ่ายไว้
ว่าแบบเอ๊ะส่งให้เพื่อนดูมีเด็กมาเล่นน้ำตรงนี้
สุดท้ายกลายเป็นหลังจากนั้นเกิดเหตุสลดเลยนะคะ